บ้านนี้เขาก็มีเมียกันแล้วแหละนะคะเกิดเหตุจากความปังแต่ไม่เกี่ยวกับเมียคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขล้วนเลยนะพี่นุ้ยพี่บอลเชิญยิ้มวันก่อนนั่งไลฟ์สดใช่ไหมฮะ
บอกตัวเลขไปหลายคนซื้อตาม ถูกเลขได้โชคกันไปคุณผู้ชมค่ะเอาภาพขึ้นมาเลยค่ะ แม่นอยู่นะ
หลังจากนั้นนะพี่บอลเล่าให้ฟังว่าเขาจุดทูปบอกสารพ่อแก่หน้าบ้านท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมไอ้ทูบที่ปักไว้ทำไมมันไม่เปียกวะ
ฝนก็ตกหนักมากจนพี่บอลต้องรีบไลฟ์สดเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานไปดูค่ะ
โมงสามสิบเจ็ดนาที อ๋อ

เจ็ดนาที แล้วหลังจากนั้นนี่ โอ้ใช่ ค่ะ
ฝนตก อ๋อธูปไม่ดับ
แต่นอกนั้นเปียกหมดพื้นเพิร์
อย่างเปียกหมดขนมผลไม้ทุกอย่างเปียกหมด ไม่เปียก ค่ะ
ฝนตกแรงนะ นี่ไงเขาบอกไว้ถูกตรงไงคุณผู้ชมค่ะค่ะ

ตัวรางวัลที่หนึ่งไอ้เลขแปดสามเนี่ยหลายคนได้โชคกันไป
พี่บอลเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแก่อันนี้ความเชื่อเขานะ
แล้วก็พ่อปู่พระพิราบค่ะพระพิคเนตที่หน้าเป็นยักษ์คุณผู้ชมนะ
พี่บอลแล้วก็พี่ดอนผู้จัดการนับถือมากเลย
ก็เลยมีเรื่องโชคลาภลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสงานคอนเสิร์ตต่างประเทศติดต่อเข้ามาเพียบเลย
แล้วตอนนี้พี่บอลก็เตรียมจะปั้นศิลปินใหม่อีกสองเบอร์ด้วยนะคะ
หมิวกับน้องบีมน่ารักมากเลย

พี่ดอนก็รับงานแบบแทบจะไม่ได้นอนเลยอะ
ว่าจะเป็นเยอรมันฝั่งยุโรป
สวีเดนที่ติดต่อให้เรา

มันเกินความคาดหมายมาก
ลาวกัมพูชาก็ติดต่อมาให้ไปโชว์
ค่ะก็คือกลายเป็นว่าพูดตรงปังกว่าเดิม
เพลงนี้พี่ขอใช่ครับ

ไม่ได้ให้ใครไม่เกี่ยวไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เออต้องรอฟังว่าเพลงนี้พี่ขอมันเป็นยังไง
นี้พี่ขอไม่เกี่ยวกับใครใด
ฉันจะรอฟังเลยนะฮะ
ล่าสุดค่ะพี่บอลเขาไปร้องโชว์ที่จังหวัดราชบุรี

พี่บอลเนี่ยจู่ก็ปล่อยโฮร้องห่มร้องไห้ออกมา

พี่บอลบอกพี่ไม่ได้เป็นอะไรที่เห็นน้ำตาแบบท่วมเวทีร้องไห้ขนาดนี้เป็นเพราะอะไร
เห็นแฟนมาเชียร์กันเยอะคุณผู้ชม
ในใจก็นึกว่าเออขอบคุณทุกคนจริงนะ
ที่ไม่มีกระแสข่าวมีอะไรก็แล้วแต่
แต่ยังคงรักตลกที่ชื่อบอลเชิญยิ้มคนนี้เสมอมาค่ะ

เดินไปนะแบบขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยอย่างนี้เลย

แซวเล่นไม่มีไม่หยอกหยอกคุณผู้ชม